ความคืบหน้าเหตุการณ์อาทยากรรมกันหน่อย

ใช่ค่ะจังหวัดตรังนะคะไปพบโครงกระดูก

ซุกซ่อนอยู่ในป่าที่ค่อนข้างเปลี่ยวเลยนะคะ
แล้วปรากฏว่าร่องรอยของกระดูกเนี่ย

ซึ่งตำรวจก็คาดการณ์ไว้ว่าน่าจะเป็นฆาตกรรมอำพรางนี่แหละค่ะ
จุดพบโครงกระดูกอยู่บริเวณป่าละเมาะ
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลบ้านโพนะคะ

มีแผ่นไม้ขนาดใหญ่ปิดทับโครงกระดูกอยู่
แต่กระโหลกศีรษะมันโผล่ออกมาค่ะ

เกลื่อนอยู่บนพื้นในรัศมีประมาณสิบเมตร

บนพื้นดินมีร่องรอยของขี้เท่าด้วย
และก็มีร่องรอยของการเผาค่ะ

โครงกระดูกนี้น่าจะเป็นร่างของเพศหญิง
อายุระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร
ฟันบนหักจำนวนสามซี่ค่ะ
แล้วก็จุดที่น่าจะทำให้ระบุตัวตนได้ง่ายขึ้นหน่อย
ก็คือสร้อยคอที่เธอสวมไว้นะคะ
เป็นสร้อยคอสแตนเลสและมีจี้รูปคุกกี้รัน
คาดว่าร่างนี้น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามสิบวัน

เบื้องต้นพื้นที่สพเมืองตรังบอกว่า
ยังไม่ได้มีการรับแจ้งบุคคลศูนย์หายเลยนะคะ
ก็จะนำชิ้นส่วนทั้งหมดส่งไปชนะสูตร

เพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิตที่แน่ชัด
และยืนยันตัวบุคคลว่าเป็นใครมาจากไหน
จะได้ประสานติดต่อญาติแล้วก็เร่งคลี่คลายต่อไป
ใครสงสัยหรือเอกใจหรือเอ๊ะ

แต่ไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วหรือขาดการติดต่อไป

ก็บอกว่าสามารถติดต่อไปที่สภ.ตรังได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ครับ